มาดูเรื่องราวของพลเมืองดีกันก่อนค่ะ

เดินอุ้มเด็กทารกอยู่ริมถนน
แล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วอะพี่อุ๋ย

ทำไมมาเดินดึกดื่นกับเด็กแบบนี้

กลับบ้านที่ไหนเนี่ย น้ำคอกไงนะ อยู่ตรงไหนของน้ำคอก นอนกับพี่กับ
ไหมหรือว่าอยากให้ไปส่ง อยาก

ป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเอาใบขับขี่ โอเคเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ น้องกี่ขวบ
บแล้วน่ะ เก้าเดือน ทะเลาะกัน
แรงขนาดนั้นเลยเหรอ

คือเท่าที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปค่ะ
ก็คือผู้หญิงที่อุ้มเด็กเดินอยู่ริมถนนตอนดึก

ก็เลยอุ้มลูกอายุเก้าเดือนเดินออกมาแบบนี้ค่ะ
เจ้าของคลิปนะคะบอกว่ามันดึกมากจริงเกือบตีหนึ่งแล้วนะคะ

ผู้หญิงคนนี้ทะเลาะกับสามีอุ้มลูกจะเดินข้ามตำบลนะคะ

แล้วก็จะไปหาพ่อแม่ที่อยู่อีกจังหวัดนึง
เจ้าของคลิปที่เป็นพลเมืองดีก็เลยอาสาจะไปส่งให้
แต่สุดท้ายก็ชวนแม่ลูกคู่นี้ไปพักที่บ้านก่อนนะคะ

รู้ว่าทะเลาะกับสามีแต่แหมถ้าใจเย็นลง
เรื่องราวมันก็น่าจะจบลงด้วยดีเพราะว่าสงสารเด็ก
อุ้มลูกมานิดไม่ได้มีขวดนมไม่ได้มีอะไรออกมาด้วยนะคะ อืม

เดี๋ยวสามีของผู้หญิงคนนี้รู้ก็ต้องออกตามหานั่นแหละ
ก็เนี่ยพูดคุยเตือนสติกันอยู่พักใหญ่
สุดท้ายสามีของผู้หญิงคนนี้ก็โทรตามจริง
และสามีก็ขับรถมารับภรรยาและลูกกลับบ้านไปค่ะ
ชาวเน็ตก็เลยชื่นชมพลเมืองดีที่เป็นผู้หญิงเจ้าของคลิปคนนี้นะคะ
นี่ค่ะแม้แต่ว่าแม่แม่ลูกอ่อนที่ได้รับการช่วยเหลือเองอะ

ใต้โพสต์ที่เธอโพสต์คลิปเขียนไปขอบคุณ
บอกเลยว่าถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือในวันนั้นต้องแย่แน่เลย
หนูเป็นคนในคลิปเองค่ะขอบคุณพี่มากเลยนะ
พี่เป็นคนดีมากไม่ได้พี่ช่วยคงแย่ค่ะ

คนก็ชื่นชมความมีน้ำใจนะคะของพลเมืองดีท่านนี้นะคะ
เห็นความเดือดร้อนของคนอื่นแล้วก็ไม่ปล่อยผ่านไปก็ช่วยเหลือค่ะ